ช่วงนี้มาติดตามข่าวกันแบบยาวอีกช่วงหนึ่งนะครับ

เสียหลักนะครับไปชนกับกระบาดที่มีแม่ลูกคู่หนึ่งขับมา
แล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
แล้วตัวลูกพ่วงเนี่ยพุ่งเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยว
คนนั่งกินอยู่เต็มไปหมดเลยครับก็ต้องหนีตายกันโอละหมาน

เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะตำรวจสภบางบัวทองรับแจ้งว่ามีรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ตัวพ่วงหลุดเข้าไปชนกระบะสองคันแล้วก็เสาไฟฟ้าหักหนึ่งต้น
แล้วก็พุ่งเข้าไปในร้านค้ามีคนเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบางกรวยไซน้อยครับ
ตรงข้ามกับตลาดนัดอิคิวซังฝั่งขาเข้าอำเภอบางบัวทอง

ก็ไปเจอนะถูกพ่วงรถที่ลูกพ่วงเนี่ยไปชนกับกระบะฟอร์ดสีขาวหนึ่งคันด้วยแล้วก็กระบะวีโก้อีกหนึ่งคัน
ในกระบะฟอร์ดมีแม่ก็บาดเจ็บ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
เนื่องจากว่าสายไฟแรงสูงขาดพาดหลังคาลงมา
แล้วก็ไฟช็อตทะลุหลังคาเข้าไปในตัวรถด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงของคนขับกระบะซึ่งเป็นลูกของผู้หญิงที่บาดเจ็บด้วยนะครับ
มาจะไปไหนจากไซน้อยจะไปไหน อ๋อจะชิดซ้ายไงจะจอดเนี่ยนะ อ๋อ จะมากดตังค์ที่เซเว่น ใช่ คือผมตีไฟเลี้ยว
ก็คือจะมาจอด แล้วรถพ่วงเนี่ยหลุด หลุดแล้วมาเบียดเราใช่ ใช่ผมก็ไม่รู้ว่ามันหลุดตอนไหน รู้อีกทีนึง ใช่รู้อีกทีนึงก็คือผมพุ่งเข้าไปแล้วอะ ดี ถอดแมส คือสายกาวอะครับสายไฟแรงสูงอะมันลงหลังรถพอดี เออ อ๋อ แล้ว แล้ว ไฟเป็นไรลุก
อันนี้เป็นคนขับรถกระบะนะซึ่งเป็นลูกของผู้หญิงที่บาดเจ็บนะฮะ
เหตุการณ์นี้ยังมีรถจักรยานยนต์เสียหายอีกหนึ่งคัน
ส่วนร้านค้าซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับได้รับความเสียหายด้วย
ตอนเกิดเหตุลูกค้าที่นั่งกินอยู่ก็ต้องวิ่งหนีตายกันหลบเข้าไปข้างใน
สอบถามนายมรนองนาคีซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงก็บอกว่า
ขับรถบรรทุกทรายมาจากบางเลน จะไปส่งที่บางบัวทอง
พอถึงจุดเกิดเหตุลูกพ่วงมันหลุดจากตัวแม่
วิ่งไปชนกับรถที่วิ่งอยู่แล้วก็พุ่งไปชนร้านค้าข้างทาง
จึงนำรถไปจอดข้างหน้าไปตรวจสอบดูที่บริเวณด้านหลังรถ
พบว่าสลักของลูกพ่วงมันหลุดทำให้ลูกพ่วงหลุดจากตัวแม่พ่วง
แล้วก็ไปชนของรถคู่กรณีหลายคันแล้วก็ร้านค้าดังกล่าว
ตำรวจก็คุมตัวคนขับไปสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป